พี่พี่ช่วยหน่อยมาเปิดประตูให้หน่อย
คุณป้าเจ้าของร้านชำคนหนึ่งโดนล็อกจากข้างนอก

ขังให้อยู่ในบ้านแล้วอยู่กับลูกชาย
จะรีบไปส่งลูกที่โรงเรียนกลัวไปส่งลูกไม่ทัน
น

กูสั่งมันเคยมันเคยมาทำแล้วแล้วหนูเอาที่น้องไปแล้ว

ไม่รู้อะหนูไปส่งลูกไปโรงเรียนไม่ได้เลย

เออ

เฮ้ยน้ำ

จนช่วยออกมาได้แล้วป้าก็ปลอดภัยป้าบอกว่าตู้น้ำหยอดเหรียญที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย
มันก็มีร่องรอยโดนงัดด้วยเหมือนกันนะไม่รู้ว่าคนก่อเหตุอะ
ทำทำไมทำเพื่ออะไรป้าไม่เคยมีปัญหากับใคร
พลเมืองดีเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้ยินเสียงป้าแกแหละตะโกนอันนี้พาไปดูตู้น้ำที่โดนงัด
พี่พี่เปิดประตูให้หน่อยเอาค้อนเอาอีโต้มาช่วยแบบนี้
ทีนี้ตอนนี้คุณผู้ชมยังไม่รู้เลยนะว่าคนก่อเหตุคือใคร
และทำทำไมแต่ฝั่งป้าป้าคิดว่าเป็นคนสติไม่ดีแล้วมั้ง
เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ครั้งแรกไงก่อนหน้านี้สองวันก่อนอะ
มีคนเอากุญแจมาล็อกก๊อกน้ำของชาวบ้าน
แล้วเชื่อไหมชาวบ้านเขาต้องตัดสินใจเปลี่ยนหัวก๊อกเอง

ใช่ทีนี้ก็เลยอยากฝากตำรวจให้สอดส่องให้ดูแลหน่อย
แล้วก็ตามตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้
อยากรู้อยากจะถามนักถ้าเกิดว่าเจอหน้าแล้วทำไม
ทำเพื่อ ต้องไปไล่ดูด้วยนะ
ว่าไอ้คูหาติดติดกันเนี่ยมีกล้องอะไรติดไว้บ้างหรือเปล่า
นี่ไงถึงบอกว่าถ้าสมมุติเกิดแถวนั้นมันมีกล้องมันจะได้รู้ไง
ว่าไอ้คนร้ายที่มาก่อเหตุคือใครแบบนี้มันมาป่วนแล้วอะ
เพราะว่าไม่ใช่แค่บ้านป้าโดนรอบแรกโดนคนเดียว
แต่กลายเป็นว่าคนอื่นก็เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้
เออเอาฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยละกันนะคะครับ